ส่วนอีกหนึ่งเรื่องครับในบ้านเราก็จะมีศึกใหญ่ที่มันเกิดขึ้นทุกปี
เริ่มจะชินตาแล้วแต่ว่าแฟนที่อาจจะไม่ได้ชอบกีฬาต่อสู้เนี่ยอาจจะยังไม่หลงไหล
กับศึกสังเวียนเดือดวันแชมป์เป็นชิปแน่นอนครับ
วันที่สิบหกกุมภาพันธ์นี้เนี่ยก็จะมีการต่อสู้กันที่ประเทศไทยนะครับ
เป็นสนามที่สามของปีนี้น้องโอ๋ไก่ย่างห้าดาวครับ
ซึ่งเป็นยอดมวยนะครับจากเมืองสกลก็เตรียมกลับมาสู้ในไทยอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็การขึ้นสู้ครั้งที่สามในวันแชมเป็นชิปครั้งนี้สำคัญมาก
เพราะว่าน้องโอกลับมาต่อยมวยไทยอีกครั้งนึงเนี่ยหลังจากหายไปนาน
จะได้มีโอกาสในการขึ้นชิงเข็มขัดแชมป์โลกมวยไทยนะครับ
อันนี้เขาต่อยในรายการของพวกเวิลซีรีส์
ก็เป็นรายการมวยดังเหมือนกันอีกหนึ่งค่ายนะครับ

จะอยู่ที่เอวของใครก็ควรจะไปลุ้นเชียร์
ก็ไฟล์นี้เป็นไฟล์ที่สำคัญครับ
ก็เตรียมตัวอย่างดีครับเขาตัวสูงยาวตัวตัวตัวสูงกว่า
แล้วก็เป็นมวยหมัดชกหมัดได้ดีครับ
เป็นอุปสรรคไหมครับในการเจอกับมวยหมัด ก็
คงระวังตัวให้มากกว่าเดิมครับแล้วก็ไม่ประมาทครับ
ก็คงจะเป็นแข้งนะครับครับก็เพราะว่าแข้งมันยาวกว่าหมัด
ก็ฝากแฟนคลับแล้วก็แฟนมวยชาวไทยทุกคนนะครับ
ก็ให้ฝากแฟนมวยแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่าน
ก็ช่วยมาเป็นกำลังใจให้คนไทยทั้งทั้งหมดด้วยครับ
คนนะครับก็ฝากเชียร์ด้วยครับ
นอกจากน้องโอแล้วก็ยังมีนักสู้ไทยที่จะขึ้นสังเวียนด้วยนะครับ
ทั้งครูตองชนนพัฒน์วิรัชชัยครับริกาอิชิเกะซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าครับ
รวมทั้งโจนัทธวุฒินะครับสิบหกกุมภาพันธ์นี้นะครับ
รวมทั้งถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง สามทุ่มครึ่งเป็นต้นไปครับ